ป้าน้อยเนี่ยเมาหนักมากคุณ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์คนอื่น
จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนนะฮะ

แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือคุณผู้ชม

เอาไปดูป้าน้อยกันนะฮะ
เขาจะช่วย อะไรมาจี้กูเนี่ยป้าใจเย็นๆก่อน ไปกินเหล้ามาเหรอ?

มา เขากำลังทำแผลให้ป้า ไม่กูไม่มีแผลเลยดังนั้นจบไหมไปป้า ใจเย็น ป้างั้นเขาปล่อย ไปไปกู ไปเรื่องกูอย่ามายุ่งกับชีวิตกู เป็นอะไรก็เรื่องกู อย่ามายุ่งกับกูไม่ต้องห่วงกู ไม่ต้องห่วงกูชีวิตกู ป้า ป้าเป็นอะไรไปอะ หนูเป็น ทุกคนเขาเป็นห่วง

นี่คือเจ้าหน้าที่เห็นป้าบาดเจ็บที่ขาใช่ไหม
ก็กำลังจิ้มกำลังพยายามที่จะทำแผลให้

ป้าบอกเอาอะไรมาจิ้มกูเนี่ย

เมื่อกี้บอกอะไรนะชีวิตกูไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกู
นี่ป้าไม่ต้องบอกว่าเมาก็รู้ว่าเมาค่ะ
จริงไม่ได้มีแค่นี้นะคุณ
คุณป้านอนกิ้งไปกิ้งมาอารวาสแบบนี้

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเดี๋ยวดูนะพี่พยาบาลคนนี้
ต้องถอยเลยบอกทุกคนทุกคนถอยก่อนถอยก่อน

คุณผู้ชมฮะท้ายสุดต้องให้ผู้ชายตัวใหญ่นะ
จับล็อกมือของป้าน้อยเอาไว้นะฮะ
ให้ป้าน้อยสงบนิ่งแล้วก็ขนขึ้นเปรย์ของรถพยาบาล
ป้าน้อยยังบอกว่ากูก็นั่งกินเหล้าของกูอยู่ดี

แล้วป้าก็จำอะไรไม่ได้ถึงเหตุการณ์ที่ขับรถ
แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ของคนอื่น

บอกป้าป้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปชนรถคนอื่นเขานู่นคนอื่นเขาเจ็บอยู่

คนเจ็บเขาก็โอดโออยู่เหมือนกัน
ป้าบอกกูไปชนใครที่ไหนกูไม่ได้ชนกูไม่ได้ขี่
คุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดนะฮะ
ทีนี้ฮะถามว่าคนเจ็บเป็นใครบ้างนะครับ

มีบาดแผลฉีกขาดที่หัวเข่าขวา
คนนี้เธอก็เจ็บนะฮะแล้วเธอก็โอดโอยอยู่แบบนี้นะครับ
อีกคนนึงนะคุณนะก็ไม่กล้ามองแผลตัวเอง
ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือเหมือนกัน
เพราะมีบาดแผลฉีกขาดที่หัวเข่าจนกระดูกหัวเข่า
โผล่นี่เธอเธอคนนี้คุณดูสิ
ต้องมีญาติคอยประคองไว้นะครับแฟนหนุ่มคอยประคองไว้แบบนี้นะครับ
สำหรับเหตุรถชนประสานงากันนี้นะครับ
เกิดขึ้นบริเวณถนนรำคำแหงเรียบแม่น้ำปิง
เหนือวัดสรรป่าพงที่ตำบลหัวเดือดอำเภอเมืองจังหวัดตาก

ส่วนสาเหตุก็ผู้บาดเจ็บทั้งสองคือไปซื้อของที่ตลาดคุณ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเอ้ามาเจอคันของป้าน้อยพอดี
ป้าน้อยควบคุมตัวเองไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางกับสองคนนี้
ปรากฏป้าน้อยกินเลนหุ่นนอกจากกินเหล้าแล้วกินอะไรอีก

จนมาชนประสานงาอย่างจังดังสนั่นหวั่นไหว
ชาวบ้านต้องเปิดประตูวิ่งมาดูและให้ความช่วยเหลือทั้งคนเจ็บ
และให้ความช่วยเหลือป้าน้อยแล้วป้าน้อยเห็นอะไรที่พันขาอยู่ไหม
ป้าน้อยบอกเอ้ยหลานเอ้ยเรียกหลาน
เออมาเอาออกให้ป้าหน่อยดิอะไรไม่รู้มันอยู่ตรงตีนคุณเนี่ย
คุณผู้ชมโอ้โหป้าน้อยอารวาสมากนะฮะ
สุดท้ายสามารถเอาใส่เปรย์ขึ้นรถฉุกเฉินไปรักษาได้นะครับ